แม่บ้านข้าชันบ้าน

ผู้ชายในฝันจะมาคุยกับเราสองคน

แล้วทำไมรู้ไหมคือคนนี้นี่นะเขาอยู่วงการมาพอกับเราเลย

นี่แล้วยิ่งอยู่นะโอ๊ยยิ่งหล่อ

ถ้าเกิดเขามาถึงคุยกับเขาอาจจะผิดหวังก็ได้
เพราะว่าดรเนี่ยเรื่องความหล่อเรื่องความเก่งเราเชื่อ
แต่เรื่องความรักเราไม่รู้ว่า
เขาจะเปิดโอกาสให้เราเสียบหรือเปล่า
เขาไม่น่าจะเปิดโอกาสให้เราเสี่ยง อ๋อเหรอ

ล้วงลึกเรื่องลับชายในฝันจริงหรือเปล่า

อยากฟังเลยอะ ฟังเลย Wow. Yeah.

เธอทำไม่แน่ใจที่ตามฉัน
๑๕คำถามกับนาวินต้า
คอยเช็คตลอด อึดอัดนะในหัวใจ สิบห้าคำถามกับนาวินต้า

ไม่ใช่ฉันไม่เคยรักใคร

เราเองเราก็ไม่รู้ว่าเขายังไง

มเกษตรครับคณะเศรษฐศาสตร์ครับ
มีลูกศิษย์มาจีบครั้งล่าสุดเมื่อไหร่

มีแต่ไปจีบลูกศิษย์มาให้โรงเรียน

ลองทำหน้าดุลูกศิษย์ที่ไม่ตั้งใจเรียนหน่อย
ก็ทำหน้าอย่างนี้ครับ
เวลาคุณอารมณ์เสียจะเป็นยังไง

เป็นคนที่เวลาอารมณ์เสียแล้วบางทีก็หยุดไม่ได้เหมือนกัน
เสน่ห์ของนาวินต้าอยู่ตรงไหน

ระหว่างแฟนเด็กกว่ากับแฟนอายุเท่ากัน เลือกแบบไหน

ถ้ามีแฟนเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คเรื่องอะไร
มีแฟนเด็กก็ต้องตรวจเช็คร่างกายครับ

ถ้าคุณมีแฟนจะสอนการบ้านแฟนหรือไม่
สอนครับถ้าเกิดเขายังเป็นนักเรียนอยู่นะฮะ
คุณเป็นทีมกัปตันอเมริกาหรือทีมไอรอนแมน

เพราะว่าเห็นคนอยู่ทีม Iron Man เยอะแล้วก็ขออยู่ทีมกัปตันอเมริกาบ้างแล้วกัน
แล้วแฟนคุณล่ะ เป็นทีมกัปตันอเมริกา หรือทีมไอรอนแมน
ผมว่าเขาคงอยู่ทีมไอรอนแมนแน่นอน
เพราะว่าสาวๆก็จะชอบโทนี่สตาร์กเนี่ย
รื่องอะไรที่ไม่ชอบให้แฟนคุณทำ
เรื่องที่ไม่ชอบให้แฟนทำอะครับ
จริงแล้วเขาทำอะไรเราก็ชอบทั้งนั้นนะครับ
เรื่องตลกครั้งล่าสุดที่คุณเจอคือเรื่องอะไร?

พรุ่งนี้คุณมีอะไรพิเศษพิเศษมาฝากแฟนรายการ
พรุ่งนี้ก็จะได้คุยกับต้านะครับในรายการแม่บ้านประจำบานนะครับก็

แล้วก็ดีใจที่จะได้มาคุยกับทุกคน
โอ๊ยตายแล้ว เหมาะสมจะเป็นชายในฝันจ
แล้วหน้าหล่อเป็นแบบเทพบุตรนะ

จักรแรงไง ตอนที่เขายกอย่างเงี้ยแม่ไม่ต้องมาพูดเลย

อุ้ยเหรอแต่พรุ่งนี้ต้องไปถามเขาไหมว่าเขาดูแลตัวเองไง
ทำไมถึงหล่อแบบนี้แล้วก็แบบเรื่องหัวใจเป็นไงบ้าง
ตายแล้วคุณผู้ชมก็คงจะคิดไม่ต่างกับน้องกาวนะคะ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ต้องติดตามค่ะ
นาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
มาพูดคุยกับผู้ชายในฝันของเราค่ะ
อย่าลืมเข้ามากดไลค์ในแฟนเพจนะคะแม่บ้านประจันบานด้วยนะคะ
วันนี้เราสองคนยืนเหงาขอลากันไปก่อนค่ะ

น้ำไม่ต้องอาบบ่อยผมไม่ต้องสระมากใช้คลุมผมเอาอย่างนี้เด็ดค่ะ
ทำไมต้องกระเป๋าสีนี้แล้วเสื้อสีเนี้ย เอ้า คุณแม่ตกทฤษฎีสี